มีคุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบปีแล้วนะครับ
ชาวบ้านที่จังหวัดระนองเนี่ยเขามองเห็นว่า
เอ๊ะทำไมนอนอยู่ที่พื้นปูนหน้าห้องพัก

ก็เลยถ่ายมือถือเนี่ยนะฮะเอาคลิปเนี่ย
มาให้สื่อมวลชนช่วยแจ้งตำรวจให้มาดูแลหน่อย ค่ะ

เอามือถือถ่ายผ่านช่องกำแพงไปเนี่ยฮะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไงเขาก็ไม่กล้าเข้าไป

ตอนกลางวันก็เห็นยายนอนอยู่อย่างนี้
พอกลางคืนก็ยังนอนอยู่แบบนี้
มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
นี่เป็นหอพักแห่งหนึ่งที่ตะบนเขานิเวศอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
พลเมืองดีก็ส่งคลิปนี้ไปให้ทีมข่าวที่จังหวัดระนอง
ผู้สื่อข่าวก็ประสานไปยังตำรวจสพเมืองระนองให้มาตรวจสอบ

จุดตรงนี้เป็นหอพักของแรงงานนะครับ
หอพักแห่งนี้มีอยู่สิบห้องนะครับ
ประตูรั้วตอนนั้นเปิดออกเล็กน้อยนะครับ
ตำรวจก็ พยายาม ตะโกนเรียกหาคนด้านในไม่มีใครตอบรับนะฮะ ห้องแถวมีคน อยู่ไหม
นี่ฮะก็เลยต้องเข้ามาดูก่อนเป็นห่วงคุณยาย
คุณยายคนนี้นะฮะชื่อคุณยายละมัยนะครับอายุแปดสิบปี
นอนอยู่หน้าห้องพักห้องหนึ่งที่พื้นปูนหน้าห้องสวมเสื้อคอกระเช้า
แต่ท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่า อาการนี่คือหมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนแรงแล้ว
แต่ยังพอขยับเนื้อตัวได้บ้าง
นี่ประตูหน้าห้องพักที่คุณยายนอนอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ
เปิดได้นะครับพอเปิดเข้าไปดูข้างในนี่ไฟปิดสนิทหมด
ข้างนอกก็ไฟปิดแล้วเจอนี่ฮะ หม้อหุงข้าวข้าวของเครื่องใช้นะครับ
มีกรงสุนัขนะมีลูกสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง พร้อมกับกระปุกใส่น้ำกระปุกใส่อาหาร
แต่อาหารสุนัขมันว่างเปล่าไม่มีนี่นะฮะมีถ้วยแกงที่มันก็เสียแล้วบูดแล้วนะฮะ
อยู่บนกรงสุนัขด้วยไม่เจอใครนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตำรวจก็เอาผ้านวมจากในห้องเนี่ยมาห่มให้คุณยายก่อนนะให้คลายหนาว
พลเมืองดีแถวนั้นทราบข่าวก็มาช่วยกัน นะเอาผ้าถุงเนี่ย มานุ่งมาห่มให้กับคุณยาย
เพราะตอนแรกท่อนล่างแกเปลือยเปล่าค่ะคุณยายละมัยบอกว่าถูกทิ้งให้อยู่ที่นี่คนเดียวมาสองวันแล้วนะครับ
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้ดื่มน้ำเลย นี่กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เพราะร่างกายอ่อนเพลียหมดแล้ว ชาวบ้านบอกว่ายายปกติแกอยู่กับลูกสาว แล้วแกเดินไม่ได้ ไปไหนมาไหนเนี่ย
แกต้องแบบใช้มือถัดไป นะฮะ ทีนี้ไม่รู้ว่าลูกสาวแกหายไปไหนนะครับเพราะยายแกบอก
อยู่คนเดียวมาสองวันแล้ว บ่ายเมื่อวานนี้มีคนเห็นยายเนี่ยออกมานอนอยู่หน้าห้องพัก
เหมือนกับจะมาขอความช่วยเหลือกับใครหรือยังไร ซึ่งตอนนั้นก็ยังเห็นมีคนงานอยู่แถวหอพักข้างในเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมา
ก็เลยไม่ได้เอกใจหรือว่าเอ๊ะ ก็เดี๋ยวคงมีใครอยู่กับแกนะแกคงไม่ได้อยู่คนเดียว
ไปมามาฮะชาวบ้านแถวนี้บอกมาถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมายายละมัยก็ยังอยู่หน้าห้องพักเหมือนเดิม
แล้วก็นอนหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วดูในห้องพักหอพักแถวนี้ที่มีอยู่สิบห้องไม่มีใครอยู่เลยลูกสาวแกก็ไม่อยู่
จะเข้าไปก็ไม่กล้ามันเป็นหอพักส่วนบุคคล นะไม่เจอเจ้าของเขาก็ไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าเดี๋ยวจะหาว่าบุกรุกก็เลยถ่ายคลิปส่งให้สื่อมวลชนที่ระนองแล้วเขาก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ค่ะ
อาการล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับคุณยายละมัยตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับยังอยู่โรงพยาบาลนะครับแต่ยังอ่อนเพลียอยู่นะฮะสุนัขในห้องตำรวจก็เอาน้ำเอาอาหารมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือตอนนี้ก็คือต้องตามหาลูกสาวคุณยายอ้าวไม่รู้ลูกสาวคุณยายอยู่ไหนนะเผื่อดูข่าวอยู่ค่ะยังไงติดต่อสพเมืองจังหวัดระนองก็ได้นะครับจะได้ไปดูแลก